เอาล่ะมาดูคุณวรพรพูดถึงเรื่องการเดินทาง
การเดินทางเวลาไปเจอใครเขาขับรถไม่ถูกใจเรานะฮะ
ไม่ถูกกฎจราจรคือถ้าใจร้อนมันเป็นเรื่อง
โอ้โห ไปดูภาพฮะ
มันปาดหน้าชนนะ มันชนนะครับ ช่วยด้วย ชนแล้ว อ่าระวัง

ล่ะ
แม่ดูข้างๆนี้ มันนั่นแล้ว
ช่วยด้วยมันชน ลูกอย่าเข้าไป
บอกแต่
แม่พูดแล้วไอ้ยา

คือคันนี้เขามีแม่อยู่ด้วยนะคะ

ตอนนั้นฝนตกด้วยนะโอ้โหอันตรายเป็นอย่างยิ่งครับทั้งคู่ไม่มีใครยอมใครบีบแตร
แม่นั่งมาด้วยแม่ก็ตกใจห้ามลูกว่าอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
ลูกเองก็ร้องขอความช่วยเหลือนะช่วยด้วยช่วยด้วย

เท้าไม่เหยียบเบรกเลยยังเหยียบคันเร่งส่งต่อไป
ถลายตกข้างทางไปแบบนี้
ล่าสุดนะครับชาวเน็ตไปได้คลิปก่อนเกิดเหตุมา
นี่นี่ลอยลมอยู่ลอยลมอยู่

แล้วก็พอแซงได้ปั๊บอะ นะฮะแล้วปาดเข้าเลย
นี้น่ะ ตีคู่ มา มาแล้วนี่คุณว ราพรมาทันใจ เลย นี่ย้ำเบรกด้วยย้ำเบรกย้ำเบรกจะให้จ้ำตูดนะ อ๋อมา นี่ไง มาแล้วนี่ค่ะ นี่ ค่ะ อืม
ชาวเน็ตก็สงสัยว่าก่อนหน้านี้ มีใครกวนประสาทใครกันกันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าเขาไม่รู้จักกับคู่กรณีมาก่อนนะฮะ
นี่แหละครับบางคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าขับแข่งกันมาหรือเปล่า
ล่าสุดนะครับทีมข่าวได้พูดคุยกับคนขับคู่กรณี
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่ผิด
ถ้าแจ้งความลักษณะของการไล่ชนเมื่อกี้เนี่ย
อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
แต่ว่าเรื่องเริ่มต้นจะเป็นยังไง
เดี๋ยวก็ต้องให้ทั้งคู่มาชี้แจงกัน นะฮะ

ตอนนี้ระหว่างคู่กรณีนะฮะ
ก็คงต้องว่ากันไปตามหลักฐานนะคะ
นี่ค่ะ โอ้โหหวัดเสียวเลย
แล้วฝนตกถนนลื่นความเร็วทั้งคู่แล้วก็อารมณ์ด้วยนะคะ